ตอนนี้ปัจจุบันทางพม่าเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น
ของพม่าเพิ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
โดยใช้งบลงทุนทั้งหมด สองล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ ประเทศนี้กำ
ฐกิจนะฮะแล้วก็ความมั่นคงทางการเมืองของเขาก็ดีขึ้น ประชากร ห้าสิบ กว่าล้านคนเนี่ยมีไซส์ตลาดที่ใหญ่ แล้วก็เป็นตลาดที่ต้องการบริการที่มีคุณภาพ เราเราเรารู้อยู่ทุกวันนี้ว่าคนเมียนมาเนี่ยไปรักษาพยาบาล
ประเทศไทยเราเยอะเขาต้องเขายินดีที่จะจ่ายสำหรับคุณภาพนะเพราะคนเมียนมาเป็นคนมีการศึกษา
มีประวัติศาสตร์ที่ดี
แล้วก็กับประเทศไทยก็ถือว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี

โดยเปิดให้บริการตรวจหาเชื้อไวรัสไข้เลือดออก
โรคมาลาเรียวรรณโรคไปจนถึงการตรวจเลือดทั่วไป
ที่ศูนย์ตรวจวิเคราะห์ทางการแพทย์แห่งนี้
ถือเป็นแห่งแรกของพม่าค่ะ
โดยนักลงทุนชาวไทยนะคะที่มาลงทุนไว้ที่นี่
เพราะว่ามองว่าตลาดสุขภาพของที่นี่นั้น

ส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ

เมื่อเทียบกับไทยสูงกว่าประมาณร้อยละยี่สิบห้า
เนื่องจากใช้ต้นทุนที่สูงกว่า
อย่างแพ็คเก็ตตรวจ สิบสาม รายการแบบนี้
เช่นการตรวจความสมบูรณ์ของเลือด ตับไตและไทรอยด์
มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนจาร์ด
หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย บาท

อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท
แต่หากเทียบค่าใช้จ่ายต้องเดินทางไปตรวจที่ประเทศไทย
ถือว่าคุ้มค่ากว่าหลายเท่าตัว
ที่สำคัญผลการวิเคราะห์จะช่วยให้สามารถรักษาโรคได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ปีแรกนี่ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สาม ล้านเหรียญ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท
แต่เราก็จะดูแลพาร์ทเนอร์ของเราก่อน

เราจะทำแล็บบริการสนับสนุนทางการแพทย์ให้ค่อยเต็มที่
แล้วก็จะเริ่มที่จะให้บริการกับโรงพยาบาลเอกชนอื่น
รวมทั้งโรงพยาบาลเอกชนไทยที่เข้ามาเปิดที่นี่
อย่างเช่นสมิติเวศนะฮะอย่างเช่นบำรุงราช

แล้วจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนโรงพยาบาลภาครัฐ
นะคลินิกต่างในประเทศนี้
ส่วนแนวโน้มของตลาดสุขภาพในพม่า
ยังมีโอกาสขยายตัวได้อีกมาก
สะท้อนจากจำนวนลูกค้าชาวพม่า
ที่เข้ามาใช้บริการทางการแพทย์ในประเทศไทย
ที่มีจำนวนมากติดหนึ่งในสามเป็นอันดับแรก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน